ท่านผู้ชมครับมีบ้านหลังหนึ่งที่นครปฐมนะฮะคนร้ายเนี่ยแอบบุกเข้าไปแล้วไปซ่อนตัวอยู่บนฝ้าเพดาน
ค่ะนะแล้วรอจังหวะนะหย่อนตัวลงมาทำร้ายร่างกายเจ้าของบ้าน
ซึ่งเป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะไปต่อยจนแบบคุณยายแบบฟันร่วงหมดปากเลยอะ
แล้วจับมัดมือมัดเท้าเอาไว้ในบ้านนะฮะคือกะว่าทิ้งไว้เลย
วันนี้มีคนไปเจอนะครับโชคดีมากที่ยังช่วยคุณยายออกมาทันนะครับ
เหมือนเหมือนตอนนี้สลบอยู่อะพี่แล้วเหมือนน่าจะมีโจรมางัดบ้านหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ
มีมีมีรอยมัดแขนนะครับพี่ แต่แต่แต่
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ เนี่ยคนแก่สะลึมสะลือแล้วพี่รีบมาได้เลย อยู่ไหน
นี่คุณยายเจ็ดสิบสี่แล้วจะไปสู้อะไรได้ กะเอาให้ตายเลยมัดมือมัดเท้าทิ้งไว้ในบ้านเลย นั่นน่ะสิคะ
นี่ฮะมีญาติญาติกับชาวบ้านนะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยแล้วนะฮะ
ตอนที่ไปเจอกันบ้านอยู่ที่ตำบลท่าตำหนักอำเภอนครชัยศรีนครปฐมนะครับ
คุณยายอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะครับคนร้ายจับมัดมือมัดเท้าเอาไว้นะ
พอกู้ภัยมาถึงมาตรวจสอบพบว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นนะครับ
ข้างล่างเป็นร้านขายของชำด้วยนะข้างบนเป็นที่พัก
คุณยายก็บาดเจ็บอยู่คุณยายพรณภาอายุเจ็ดสิบสี่ปี
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องไปไล่ต่อนะว่าใครเป็นคนทำร้ายยาย
คาดว่าจะบุกเข้ามาชิงทรัพย์นั่นแหละนะครับ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่บ้านหลังเกิดเหตุ วันนี้ที่บ้านเนี่ยล็อกนะฮะ

ขณะเดียวกันเนี่ยได้เจอกับน้องสาวของคุณยายที่บาดเจ็บ
ที่เป็นเจ้าของบ้าน น้องสาวชื่อ ดารันนะอายุหกสิบห้าปีแล้วนะ
เป็นน้องสาวนะฮะคุณป้าดารัน
คือน้องสาวคุณยายบอกว่าพี่สาวอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวนะครับ
แต่จะโทรหากันทุกวันนะ
วันเกิดเหตุเนี่ย พี่สาวฝากซื้อของ
น้องเข้าไปหา บ้านล็อกอย่างนี้เลย
เหมือนกับที่บอมอภิวัตไปเลยนะครับ
โทรศัพท์ไปหาติดต่อไม่ได้
น้องสาวคุณยายบอกว่าทีแรกคิดว่าพี่สาวออกไปทำธุระ
ก็เลยรอจนเย็นเย็นก็ยังติดต่อไม่ได้
แน่ใจว่าต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่

บอกชาวบ้านในพื้นที่ให้มาช่วยดูกันหน่อย

คือค่ำนะห้าวันที่ห้านะตอนค่ำ
วันรุ่งขึ้นอะที่ว่าน้องสาวเนี่ยมาหาเนี่ยแล้วโทรไม่ได้เนี่ย
แล้วรอจนเย็นเนี่ยคือข้ามอีกวันหนึ่งนะฮะ
คือน้องสาวบอกมาเห็นสภาพพี่สาวนี่สงสารจับใจ
พี่สาวบอกว่าตอน ช่วงค่ำดึกของคืนวันที่ห้ากันยายนเนี่ย
คนร้ายเจาะฝ้าเพดานเข้ามา แล้วอยู่ดีๆกระโดดลงมาในห้องเลยนะ
จุดที่เป็นห้องเลยนะเป็นห้องนอนเลยแล้วก็นำต่อยที่ใบหน้าหลายครั้ง
ตอนนั้นพี่สาวพยายามบอกอย่าทำอะไรเลยนะจะเอาอะไรก็เอาไปข้างล่างเนี่ย
มีเงินอยู่สามหมื่นลงไปเอาเลยแต่อย่าฆ่า คนร้ายนี่ไม่สนใจเลยนะฮะ
คือทำร้ายลงมือทำร้ายแล้วก็ถึงไปรื้อค้นหาเงินสด ได้เงินแล้วยังไม่พอนะฮะ
กลับขึ้นมาหาที่ห้องอีกถามคุณยายว่ามีทองไหม ถ้าไม่มีทองเดี๋ยวจะแทง
ยายก็ยืนยันว่าไม่มีไม่มีจริงคนร้ายก็ อะไม่แทงนะไม่ทำร้าย
แต่จับมัดมือมัดเท้าเอาไว้แล้วหนีออกไปทางหลังบ้าน
ถ้ามีมีดมันถือออกมาด้วยสงสัยมันแทงนะ ยังดีแล้วพอดีเมื่อวานนี้พวกไอ้ พวกพิสูจน์อะเขาขึ้นไปเจอมีดอยู่บนหลังคา
แปลว่าเข้าออกทางหลังคาอย่างเดียวกับหลังบ้านถูกไหมค

แล้วตอนนี้อาการพี่สาวเป็นยังไงบ้างคะ
การทั่วไปอย่างอื่นก็ปลอดภัย
คุณยายอาการปลอดภัยแล้วคือคนร้ายกะทิ้งไว้ให้ตายเลยอะ
มันมีร่องรอยขึ้นลงทางหลังคาด้านบนอยู่ทางฝ้าเพดานนะฮะ
ทุกผู้ชมครับคนที่เข้าไปช่วยคุณยายไปเจอเนี่ยนะฮะ
บอกว่าน้องสาวของคุณยายมาบอกขอให้ไปช่วยให้ไปดูหน่อย
เพราะว่าพี่สาวแบบติดต่อไม่ได้เลยนะฮะบ้านก็ล็อกแบบนี้นะครับ
พอมาถึงก็ใช้เวลาพอสมควรนะกว่าจะเข้าไปได้ต้องพังประตูนะฮะ
ถึงเข้าไปได้นะครับแล้วก็แจ้งกู้ภัยกับตำรวจให้มาตรวจสอบ
หลังจากมาเห็นสภาพคุณยายบาดเจ็บถูกมัดมือมัดเท้าอยู่
ในบ้านข้าวของถูกรื้อค้นกระจัดกระจายไปหมด
พอขึ้นไปดูชั้นสองเนี่ยเป็นห้องนอนเนี่ยเจอคุณยายเจ้าของบ้าน
นอนหงายอยู่ขาซ้ายขาขวานี่พับมาด้านหลัง
นะ แล้วก็ มีข้อมือถูกเชือกมัดมัดแบบไพร่หลังอันนี้ อันนี้มูลนิธิครับ
มีผ้านวมคลุมหัวด้วย พอเปิดผ้านวมออก มีผ้าอุดปากคุณยายอีก
ใบหน้านี่บวมปูดหมดถูกทำร้ายถูกชกถูกต่อย มีเชือกพันที่คอด้วย
คือเชื่อว่าถ้ามาช้ากว่านี้เนี่ยคุณยายอาจเสียชีวิตได้ ค่ะ
มีโอกาสครับเพราะว่าอากาศที่ขึ้นไปที่ระบบหายใจนะ
ผมเห็นนะคือแบบเริ่มช้าแล้ว เริ่มช้ามากก็เลยรีบทำการให้ อาสา

ช่วงนี้มาระแวงกันมากทั้งหมู่บ้าน
ตำรวจสพนครชัยศรีบอกว่าผู้ก่อเหตุคาดว่ามีคนเดียวนะครับ
เป็นผู้ชายแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณยายบอกนะครับ
น่าจะปีนขึ้นมาแอบปีนขึ้นมาแล้วก็ซ่อนตัวอยู่บนฝ้าเพดาน
ที่ชั้นสองแล้วรอจังหวะให้คุณยายเนี่ยเข้ามาที่ห้องนอน
ก็หย่อนตัวลงมาแล้วก็ทำร้ายนะฮะ
ตอนนี้กำลังแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางของบ้านหลังเกิดเหตุ

แต่ในบ้านเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะ

ซึ่งที่ผ่านมาแถวนี้ชาวบ้านบอกไม่เคยมีเหตุแบบนี้เลยนะ
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะฮะ
อยู่ระหว่างการยืนยันตัวอยู่นะ
เพราะว่าเคยมีคนอื่นที่ถูกก่อเหตุเหมือนกัน
เดี๋ยวจะให้มายืนยันว่าเออจะใช่คนเดียวกันลักษณะเดียวกันหรือเปล่า